สรุปได้ว่าในประเด็นที่หนึ่งศาลมี มติยุบพรรคผู้ถูกร้องโดยมติเอกฉันท์นะครับ
ส่วนประเด็นข้อที่สอง เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งมีกำหนดระยะเวลาสิบปีโดยมติ
ส่วนประเด็นข้อที่สามก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
ก็ ทุกทุกคนยืนขึ้นครับฟังรายงานนะครับ
นัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
ผู้แทนผู้ร้องมาศาล
และร้อยโทปรีชาพล พงษ์พานิชหัวหน้าพรรคผู้ถูกร้องมาศาล
ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัย
วันที่ สามทับสองห้าหกสอง ลงวันที่ เจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ให้ผู้แทนผู้ร้องและผู้ถูกร้องฟังแล้ว
ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนาคำวินิจฉัยได้ภายใน สิบห้า วัน
นับแต่วันอ่านคำวินิจฉัย
คู่ความลงชื่อกันไว้นะครับ
สวัสดีคุณหญิงด่วนรัฐการณ์ด้านสำหรับโดยกีสมาล